มึงเห็นไหมเนี่ยน้ำมนต์เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย

โดนแน่เฮ้ยเฮ้ย

หาผักผลไม้สีแดงชนิดใดก็ได้

ผักผลไม้สีแดงชนิดใดที่ราคา
ถูกที่สุด

ปกติทานผักผลไม้สีแดงบ้างไหม

เพราะว่าเมื่อกี้ผีแม่ไม้กลัวผักผลไม้สีแดง

ผักผลไม้สีแดง
ผักผลไม้สีแดงทั้งห้าแบบนี้คงไม่ยากเกินไป

สำหรับผิวสวยสาวสวย

จิ้มพริกเกลือก็อร่อยมาก ค่ะ

มะเขือเทศปลูกไหมฮะจันทบุรี ไม่ค่อย เห็นนะ ไม่ค่อยเห็นค่ะอาจ
อันต่อมาค่ะเป็นผักสีแดงเหมือนกันอันนี้เป็น

มีค่ะ ค่ะ พริกหวาน ลองชิมก็ไม่ค่อยหวาน
เท่าไหร่ไม่รู้ทำไมถึงชื่อพริกหวานเนาะ ใช่แล้ว
เมียวชมพู่สีเขียวนั่นเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นชมพู่สีแดงนะคะ

อันนี้ก็เอาไปปั่นเป็นน้ำผลไม้ได้อันนี้มีประโยชน์นะคะ

มานี่ค่ะเป็นแตงโมหนึ่งลูก
เป็นผลไม้ประจำหน้าร้อนเลยนะแตงโมกินแล้วชื่นใจ
ไม่รู้ว่าผักผลไม้สีแดงจะเป็นปัญหากับคุณไอดินหรือเปล่านะคะ
ผักผลไม้ทั้งห้าชนิดนี้ค่ะมาจากตลาดเดียวกันค่ะ
และทั้งห้าชนิดมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน
คุณไอดีคะคุณมีเวลาหกสิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
มาเรียงให้ถูกจากถูกที่สุดไปหาแพงที่สุดค่ะ
ถ้าถูกนะคะได้รางวัลสะสมนะคะ
ข้อละ ห้าพัน บาท ถ้าทำครบทุกข้อนะสูงสุดรับ สามหมื่น บาทค่ะ

เห็นแล้วนะคะเริ่มวางจากชมพู่ก่อน
แล้วไปพริกหยวกตอนนี้เหลือสี่สิบวินาทีค่ะ
ชะละลาสาวจันทบุรี

เหลือสามสิบวินาทีค่ะ
มั่นใจไหมเนี่ยมั่นใจไหมเนี่ย

คุณไอดีคะสังเกตให้ดีวิเคราะห์ให้ดีคุณจะเปลี่ยนจุดหรือเปล่าจากถูกที่สุดไปหาแพงที่สุดคุณเหลืออีกสิบวินาทีค่ะก่อนที่เราจะเคาน์ดาวน์ เปลี่ยนไหม หมดเวลา และนี่ก็
คือลำดับผักผลไม้สีแดงที่คุณไอดีเรียงไว้จากราคาต่ำสุดไปหาราคาสูงสุดจะถูกทั้งหมดเพื่อรับโบนัส สามหมื่น บาทหรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลย เอาละค่ะคุณที่รักคะเรามาดูกันสิคะว่าผักและผลไม้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดและแพงที่สุด
แพงกว่ากันแล้วกันและราคา
อยู่ที่ หนึ่งร้อย อู้ อู้โดดไปหนึ่งร้อยเลยนะคะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าตอนนี้
คนสวยของพี่เป๊กจากจันทบุรีไอดีรับไปแล้วค่ะ ห้าพัน บาท

ต่อมาขอให้แตงโมแพงกว่าหนึ่งร้อยกันแล้วกัน
เพราะว่าราคาตั้งต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ขอให้แตงโมแพงกว่าหนึ่งร้อยบาท
มาดูสิคะว่าแตงโมราคาเท่าไหร่
มาขอให้แพงกว่าก็แล้วกัน
และแตงโมราคาอยู่ที่

เรียบร้อยในที่นี้หมายความว่า ห้าพัน ยังอยู่
แต่ว่าหมดสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอร์ตแล้วนะคะ

ราคาตั้งต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
ขอให้มะเขือเทศแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
และราคามะเขือเทศลูกเล็กราคาอยู่ที่
ห้าสิบ โอ้เกิดอะไรขึ้น
เอาล่ะไม่สามารถสะสมอีก ห้าพัน บาทได้นะคะ

ขอให้บีดรูดอันสุดท้ายแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทก็แล้วกัน

และบีดรูดราคาอยู่ที่

บาท

ไอดีถูกไปข้อเดียวนะคะ
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
ผักผลไม้สีแดงที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชนิดนี้ก็คือ
ชมพู่ราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท
และราคาสูงที่สุดคือ
พริกหวานราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนั่นเอง

คุณไอดีตัดสินใจผิดพลาดเรียงถูกเพียงตำแหน่งเดียว
แต่ก็ยังรับเงินรางวัลกลับบ้านไป ห้าพัน บาท
วันนี้เวลาหมดซะแล้ว
ต้องมาติดตามชมกันต่อในวันพรุ่งนี้
รับรองว่าสนุกเหมือนเดิมแน่นอน
แต่ตอนนี้ได้เวลาคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านแดงซีฟู้ดสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง หมึกผัดกระเทียม
หอยลายผัดพริกเผา
กุ้งอบเกลือจานเล็ก

เอามามาผิดที่แล้ว
ปีก เขาจะเล่นเรื่องเออ
ขุนช้างขุนแผน มานี่เลย เป็น เป็นคุณแผน พระเอกเหรอ

คุณแผน แสน
ซาดิส

โปรดติดตามตอนต่อไป